มาดูเรื่องของลุงพลแห่งบ้านกกอกกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
วันนี้ความเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่เนี่ย
มันก็จะเป็นเรื่องของคดีรอบข้างของลุงพลแห่งบ้านกกอก
แล้วก็มีเรื่องของพระพลอีกนะพระพลที่ลุงพลเขาก็รบนับถือ
แล้วบอกว่าให้สร้างพญานาคที่ข้างบ้านลุงพลนะครับ
วันนี้มีสองฝั่งนะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทนายตั้มที่ไปช่วยลุงพล
กับนายอัจฉริยะที่บอกว่าเดี๋ยวขอประกาศตัวในการช่วยเหลือพ่อกับแม่น้องชมพู่

ดูที่ฝ่ายของลุงพลกับป้าแตนและทนายตั้มก่อนกันแล้วกันนะครับ
เขาบอกว่าวันนี้เขานัดเจอกันที่วังน้ำเขียวโคราชเนี่ยนะฮะ
ภายใต้ชื่อยุทธการสยบกิ้งกือคลั่งนี่นะฮะ
ยุทธการพญานาคสยบกิ้งกือคลั่ง
นี่วันนี้ลุงพลนะครับทนายตั้มป้าแตนแล้วก็บรรดายูทูบเบอร์
ตามติดชีวิตลุงพลหรือว่า เอฟ ซี ต่าง
ไปกันตามนัดหมายครับรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ
บอกว่ามาพักผ่อนนะมาปรึกษาพูดคุยเรื่องคดี
จะมีการจัดกิจกรรมเปิดใจระหว่างลุงพลป้าแตนกับทนายตั้ม
กับ เอฟ ซี อีกกว่าห้าสิบคนด้วยคาราวานยูทูบเบอร์ด้วย
กิจกรรมวันนี้ก็คือ กิจกรรมพญานาคเข้าถ้ำนกฮูกนะฮะ
จะจัดทั้งหมดสองวันคือสิบแปด สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ
การรวมตัววันนี้นะครับนี่ฮะ เขาบอกว่ามีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่นะครับ
สาธารณสุขอำเภอวังน้ำเขียวก็มาคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิให้ทุกคน
รวมทั้งสื่อมวลชนด้วยที่มาทำข่าวนะครับ วันนี้กิจกรรมที่เขามีเนี่ยก็คือปาร์ตี้หมูกระทะนะครับ
แล้วก็ตอบคำถามแฟนคลับค่ะนะฮะวันนี้นะฮะกิจกรรมวันนี้นะครับ
ส่วนพรุ่งนี้นะครับจะไปทำบุญไปมอบทุนการศึกษาให้กับเด็ก
แล้วก็จะไป ไหว้หลวงพ่อคูณนะฮะตอนนี้อยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับที่โคราชนะครับ
ทนายตั้มทนายสิทธานะครับวันนี้เปิดเผยเป็นครั้งแรกนะครับ
บอกว่าหลังจากได้ตรวจสอบข้อมูลต่างๆแล้วก็ตัดสินใจแล้ว
ตกลงจะรับเป็นทนายความดูแลคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ให้กับลุงพล นะฮะ
ทนายตั้มบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเข้าหลักเกณฑ์ที่ตั้งไว้หมดแล้ว
มีข้อมูลพยานหลักฐานที่สมบูรณ์แล้วทำให้มั่นใจว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายในคดีน้องชมพู่อย่างแน่นอน
ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้รับทราบเรื่องราวเกี่ยวกับคดีตั้งแต่ช่วงแรก
แต่มีหลายคนส่งหลักฐานมาให้มากพอมากพอจนตัดสินใจได้ว่าจะรับช่วยเหลือลุงพลในคดีเกี่ยวกับน้องชมพู่
เราตกลงรับทำคดีให้ลุงพลยังครับ เรารับเพราะความสงสารว่าเรามีปัญหากับ อ่าเอาทีนี้ครับเราเราเรา
ผมตอบให้เลยแล้วกันนะครับไหนๆวันนี้สื่อมวลชนแล้วก็ยูทูบเบอร์มากันเยอะแล้วนะครับ
ตกลงเนี่ยผมเนี่ยรับเป็นทนายให้กับลุงพลในคดีน้องชมพู่นะครับคือผมพร้อมที่จะเป็นทนายให้กับลุงพลแล้วนะครับ
ก็ครบทุกอย่างที่ผมคิดไว้แล้วแหละว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ
เวลาตำรวจเขาจะออกหมายจับใครเขาไม่ตั้งป้อมนานขนาดนี้หรอกครับ
แล้วเขาก็จะไม่บอกใครหรอกถ้าเขาจะออกหมายจับจริง
คือเขาทำตัดสินใจประชุมกันคืนนั้นนะครับไปขอออกหมายจับวันรุ่งขึ้นมาจับเลย
ทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็ไว้วางใจให้ผมนะครับ
อยากให้ผมเป็นทนายในคดีน้องชมพู่ถ้าเกิดว่าถูกดำเนินคดีนะครับ
ผมก็พร้อมนะครับ
ทนายตั้มบอกนะครับบอกว่าที่รับทำคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลเนี่ย
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่าตัวทนายตั้มมีความขัดแย้งกับนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจกรรม
ที่ตอนนี้เขาก็เดินหน้าตรวจสอบลุงพลหลายเรื่องนะฮะ

การที่มาที่วังน้ำเขียวโคราชเนี่ยต้องการมาพักผ่อนด้วยนะครับ
ไม่ใช่การดึงตัวลุงพลออกมาเพื่อหนีนายอัจฉริยะ
ที่วันนี้ก็ลงพื้นที่บ้านกอกที่มุกดาหาร
ทนายตั้มบอกว่าไม่กังวลนะครับที่ว่าตำรวจจะออกหมายจับลุงพล
ที่มีกระแสข่าวมาตลอดว่ายังไงก็คือลุงพล
เพราะเชื่อว่าถ้าตำรวจมีหลักฐานอะไรพวกนี้เพียงพอเนี่ย
ป่านนี้คงออกหมายจับลุงพลไปแล้ว
ผมเห็นมีแต่มีมีแต่พญานาคเนี่ยนะครับปราบกิ้งกือนะครับไม่ไม่
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะครับวันนี้ไปก็เจอพี่สมเกียจไปก็ตอบเขาไม่ได้
ก็บอกแล้วครับว่าทนายกับทนายเนี่ยความรู้มันต่างกันนะครับ

ท่านผู้ชมครับวันนี้นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นะครับ
บอกว่าดีใจที่ทนายตั้มรับเป็นทนายความในคดีน้องชมพู่ให้นะครับ
ส่วนกระแสข่าวเรื่องการออกหมายจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่ลุงพลบอกว่า
จริงถ้าตำรวจสงสัยในตัวเขาเนี่ยก็สามารถนำหมายเรียกมาเชิญตัวเลยก็ได้นะฮะ
เพราะยังไงยืนยันว่าไม่หนีอยู่แล้วนะครับ
เรื่องที่พระพลที่ลุงพลเคารพนับถือแสดงความเป็นห่วงแล้วเตือนมาถึงบอกให้ลุงพลเนี่ยพูดน้อยๆหน่อย
พูดจาอย่างมีสติเนื่องจากคำพูดเนี่ยมันส่งผลไปถึงอาจารย์พลพระพลด้วยเนี่ย
ลุงพลยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของพระพลอย่างที่ทุกคนพยายามเชื่อมโยงกันนะครับ ค่ะ
แค่รู้จักกันแล้วก็นับถือในทางเป็นพระ ในพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวฟังแล้วกันนะครับ
คือผมว่ามันมีคนพยายามโยงผมกับพระอาจารย์ผลให้เป็นลูกศิษย์ลูกหากันจริงๆแล้วผมก็นับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว
อาจารย์พลก็เป็นพระอีกวัดหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสได้ครับไปกราบนมัสการท่านครับ

แต่ก่อนหน้านี้มันมีข่าวเรื่องที่ว่าโอ้โหพระพลนี่มาแนะนำลุงพลเรื่องสร้างพญานาคอะไรที่บ้านอย่างเงี้ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับช่วงค่ำที่ผ่านมาดูภาพล่าสุดนะฮะคุณกิติศักดิ์ที่ไปติดตามเรื่องราวของลุงพลป้าแตนทนายตั้มวันนี้นะครับ
เหล่ายูทูบเบอร์เนี่ยฮะแล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยนะฮะวันนี้ก็มีปาร์ตี้หมูกระทะกันนะฮะที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับที่นครราชสีมานะครับ
นี่ฮะ คือพอทานหมูกระทะอะไรกันเสร็จ ทนายตั้มกับลุงพลเดี๋ยวคืนนี้เขาจะตอบคำถาม เอฟ ซี ของเขาลักษณะเหมือนกับ meeting อะไรพวกนี้นะฮะ
แต่ก็บอกว่าจะจะไม่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่อะไรแบบนี้เขาก็จะตอบคำถามอ้าวนี่ทนายรณรงค์ไปด้วยนี่
นี่นะฮะ ปาร์ตี้หมูกระทะนะครับ
ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะมันก็มีประเด็นที่ต้องตามกันต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีการเปิดรับบริจาคอะค่ะ ที่เป็นบัญชีธกสด้วยอีกบัญชีนึงด้วย ครับ
ป้าแตนก็เคยบอกว่าถ้าแฟนคลับคนไหนโอนเงินไปแล้วอยากจะได้เงินคืนให้ส่งสลิปมาพร้อมจะโอนกลับให้เนี่ยนะคะ
แล้วค่ะว่าแฟนคลับคนไหนโอนมาบัญชีไหน เพราะถ้ามีการโอนมาในบัญชีของการจัดสร้างพญานาค ครับ
หรือบัญชีการสร้างสาราวัดภูหลวง
ก็ถือว่านำเงินไปใช้ถูกวัตถุประสงค์แล้ว
เงินส่วนนั้นใช้ไปแล้วไม่สามารถคืนได้นะคะ ครับ
ที่สำคัญการบริจาคก็ไม่ควรจะเรียกคืน

ส่วนบัญชีที่จะคืนให้กับแฟนคลับ

ที่มีข่าวว่ามีคนไม่หวังดีนำไปโพสต์
แตนไม่รู้เรื่องของการโพสต์ขอรับบริจาคในบัญชีนี้
บัญชีนี้เนี่ยถ้าแฟนคลับคนไหนโอนเงินไป

แตนพร้อมคืนเงินจริง

ยังไม่เห็นมีใครส่งข้อความมาขอเงินคืนเลย
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากแฟนคลับคนนึงนะคะ
เขาให้ข้อมูลกับเราว่าโอนเงินให้ลุงพลกับป้าแตน
ให้เอาเงินไปซื้อเสาไฟฟ้าลงบ้าน
แต่การไฟฟ้าเอาเสาไฟฟ้ามาลงให้ฟรี
แฟนคลับคนนี้ก็เลยอยากจะได้เงินคืน
เพราะเงินที่โอนไปให้ถือว่า

แตนก็บอกว่าอ๋อจำได้แล้ว

ดูค่ะ จะโอนมาในเรื่องอะไรนะครับแล้วสมมติว่าถ้าเขาอยากจะได้คืนจริงๆนะครับถ้าอย่างนั้นก็คงจะไม่มีปัญหานะครับแต่ขอให้เอาหลักฐานมานิดนึง ถ้าคุณมีความประสงค์จะเอาคืนเอาสลิปมาแล้วก็โอนให้ค่ะ เขาบอกเขาส่งมาทางข้อความแล้ว ก็งั้นก็ให้ให้เขาส่งมาทางพี่ติและพี่ติยื่นใบเสร็จมาให้ป้านะคะเอาสลิปมาแล้วป้าคืนให้ รู้สึกว่าติอาจจะมีมีข้อมูล
ติเป็นคนประสานให้หน่อยแล้วกันว่าคนไหนที่บอกว่าเอาเงินมาให้ไอ้ที่

แล้วมาประสานกันทางนี้ เพราะว่าเธอมาบอกเป็นไม่มี ใช่แล้วเอาใบเสร็จมาให้
ตัวตนอย่างเงี้ยมันมันก็เราก็ไม่รู้จะไปใครยังไงอะ ณตอนนี้
ชีได้มีการปิดเรียบร้อยแล้วไหมคะ อันนี้หมายหมายถึงบัญชีที่ที่ ยังไม่ได้ปิดค่ะ
ถ้าเป็นบัญชีที่ทำอ่า
สาราวัดสำนักสงภูหลวงใช่ไหมครับ
นี้เราก็ได้สร้างไปแล้ว ส่วนเป็นบัญชีที่เป็นสร้างปู่ปาริจิต
บางทีมันไม่ควรที่จะมีการเรียกกลับคืนด้วยซ้ำไป
นักข่าวไปถามมานี่ชื่ออะไรอะครับแล้วถ้าเกิดว่ารู้ชื่อ

เมื่อวานสัมภาษณ์กันเต็มเลยแกก็พูดซะยาวนะ

นี่ค่ะก็ที่ทางทนายทางลุงพลทางป้าแตนบอกว่า
ถ้าคนที่อยากจะได้เงินคืนเนี่ยก็ให้ติดต่อผ่านติใช่ไหมผ่านนักข่าวเนี่ย
วันนี้เราไปเจอมาคนนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าเงินที่โอนไปบริจาคเนี่ยเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะคะ
นายกิติพลพลอยสุวรรณอายุสามสิบแปดปี

แล้วเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วอะค่ะ
เห็นลุงพล ได้มีการสดผ่านเฟซบุ๊ก นี่นะคะเปิดรับเงินบริจาคครับ
หลังจากที่เจอท่อนไม้ตะเคียน
ซึ่งตอนหลังก็รู้ว่าไม่ใช่ตะเคียนนะคะเป็นไม้มะค่าแต้
โดยลุงพลเนี่ยสดผ่านเฟซบุ๊คว่าจะนำท่อนไม้มาไว้หน้าบ้าน

เชิญชวนคนใจบุญบริจาคเงินในการก่อสร้าง
ช่วงนั้นเป็นช่วงวันเกิดก็เลยร่วมทำบุญ
บริจาคเงินไปเก้าร้อยบาทผ่านบัตรเครดิต

แม้ว่าจะไม่ได้ติดตามข่าวลุงพล
ไม่ได้เป็นแฟนคลับอะไรขนาดนั้น
แต่ช่วงนั้นลุงพลยังไม่ได้มีกระแสข่าวในแง่ลบ
แต่พอลุงพลเริ่มแสดงท่าทีไม่น่ารัก
และมีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักกับนักข่าว

หลังจากที่ลุงพลเริ่มมีข่าวดราม่าเรื่องเงินบริจาค

ลุงพลได้ออกมาพูดว่าเดี๋ยวจะคืนเงินบริจาคให้
คนที่เคยโอนไปร่วมทำบุญเนี่ยพร้อมจะคืนให้
ตัวนายกิติพลก็เลยบอกว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้น

ที่ผมบริจาคไปแล้วผมอยากได้เงินคืน
ก็เลยไปคอมเมนต์ใต้คลิป

เพื่อขอเงินบริจาคคืน

แต่ปรากฏว่า ก็เป็นไลน์แอดที่ไม่สามารถโทรได้ส่งข้อความได้อย่างเดียว
เขาก็พยายามติดต่อแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินบริจาคไปให้
ตามที่เห็นในภาพอะนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินคืน ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วจะยังไงดีอะก็เริ่มถอดใจ
ก็เริ่มแบบไม่คืนก็ได้ไม่เอาเงินคืนก็ได้
เขาก็เลยนึกในใจว่าเหมือนกับมันไม่ได้บุญแล้วยังจะต้องยังไงอีกเนี่ย
ก็ต้องมาทวงเงินกันแบบนี้นะคะ ยังไม่ออกยังไม่ออก ใช่ใช่เดือนพฤศจิกายังไม่ออกช่วงนั้น ครับ ก็เลยตัดสินใจโอนไปติดต่อทุกช่องทางก็อ่านแต่ไม่ตอบ คอมเมนต์ใน YouTube ก็บล็อก ตอนโอนมันเป็นบัตรเครดิตนะครับ เอาหน้าบัตรเครดิตโอนไป มันก็จะเป็นบัญชีตัวหลักของเราใช่ไหมครับเขาขอ
ขอเลขบัญชีที่ว่าให้ตรงกับอันที่เราโอนไป
ก็เลยส่งบัญชีหลักไปให้เขาบอกไม่ได้ต้องเป็นบัญชีที่โอนมา
เป็นเลขเลขของบัตรเครดิตนะครับ
ซึ่งมันโอนเข้าบัตรเครดิตไม่ได้มันหักจากยอดเงินของผมใช่ปะล่ะ
น่าจะลืมลืมต้นกำเนิดไปนิดมั้งลืมถิ่นไปนิดประมาณนั้นของเขา
นายกิติพลก็ให้ทีมข่าวของเราดูข้อความที่คุยกับแอดมินนะคะนี่นะคะ
แอดมินบอกว่าขอเวลาตรวจสอบถ้าตรวจสอบแล้วยอดเงินเข้าจริงจะโอนคืนให้
แอดมินถามว่าทำไมเลขบัญชีที่โอนเข้ามากับที่ต้องโอนคืนไม่ตรงกัน
ผู้บริจาคก็แจ้งไปแล้วว่าเขาให้ตัดผ่านบัตรเครดิตไปตอนบริจาค
แต่แอดมินบอกว่าจะโอนคืนผ่านบัตรที่โอนเงินเข้าไปเท่านั้น
คนที่บริจาคก็เลยบอกว่าก็ให้ดูที่ชื่อสิชื่อเดียวกัน
มินก็ให้เบอร์ทนายไป
ทางคนที่โอนเงินไปก็ถามว่าไม่มีใครเขาโอนเงินเข้าบัตรเครดิตหรอก
ก็เลยถามต่อว่าก็ตอนรับบริจาคทำไมไม่บอกล่ะว่าไม่รับเงินผ่านบัตรเครดิต
มินก็พยายามยืนยันว่าก็จำเป็นต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจน
แล้วก็บอกอีกฝ่ายหนึ่งว่าให้ใจเย็นยืนยันว่าเดี๋ยวโอนเงินคืนให้
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการโอนเงินคืนมานะคะ
เดี๋ยวมาต่อกันแล้วกันนะครับเพราะว่าทางฝั่งนายอัจฉริยะ
วันนี้เขาก็มีปฏิบัติการเหมือนกัน วันนี้มีสองยุทธการนะครับ ใช่ค่ะ
ถ้าจะว่ากันด้วยเรื่องของลุงพลแห่งบ้านกกอกเนี่ยทนายตั้มเปิดตัวไว้แล้ว
ดูแลคดีชมพู่ให้น้องชมให้กับลุงพลแน่ ส่วนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ค่ะ
วันนี้เขาบอกเขามียุทธการเด็ดปีกวังพญานาคเหมือนกัน
ถ้าฝั่งนู้นมียุทธการพญานาคสยบกิ้งกือคลั่ง
นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับวันนี้
วันนี้มีปฏิบัติการนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยมามุกดาหารแบบเงียบ
แต่ไม่บอกว่าจะทำอะไรแต่วันนี้ครับไปกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
สำนักพุทธนะมีพมด้วยกรมการปกครองด้วยกรมศิลปากรด้วย
ไปตรวจสอบวัดดานพระอินทร์ที่ตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
วัดของพระพลนะที่ลุงพลบอกว่าอ๋อผมแค่รู้จักธรรมดาไม่ได้เป็นลูกศิษย์นี่นะฮะ
ตอนนี้ลุงพลบอกไม่ได้เป็นลูกศิษย์แล้วนะ ให้รู้จักธรรมดานะครับ
มีนายสมเกียจโรจนะวรกมลเป็นทนายความของลุงพลเนี่ย
เป็นตัวแทนของวัดดามพระอินทร์ทำหน้าที่ชี้แจงข้อร้องเรียนต่าง
ที่นายอัจฉริยะร้องเรียนไปหลายหน่วยงาน อย่างเช่นใบสุทธิพระของพระพล อธิปัญโย
ตราตั้งเจ้าวาดวัดดานเนี่ยได้มาอย่างถูกต้องไหม
การใช้ที่ดินนิคมสร้างตัวเองคำสร้อยนะ
การก่อสร้างวัดถูกต้องหรือเปล่าวัตถุประสงค์ต่างนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่เดี๋ยวก็ชี้แจงกันไปว่าไม่ใช่
ฝากพี่สื่อมวลชนก็แก้ข่าวให้หน่อยแค่นั้นเองนะครับ
อยากให้มองว่าที่นี่คือคือสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่าเป็น อะไรที่มาเป็นการแสดงนะครับนะฮะ
ตาตั้งนะครับ ถูกต้องนะฮะ เป็นพระจริงนะครับ ไม่ใช่พระปลอมนะครับ อันนี้ถูกต้อง
บัตรสุทธิแล้วนะครับ มีตาตั้งเจ้าวาดจากท่านเจ้าคณะอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ
เป็นเจ้าปีห้าแปดนะพี่ดูตามนั้นเลยครับเอกสารว่ายังไงว่าอย่างนั้นแหละครับ
กรณีจะอนุญาตไม่อนุญาตหน่วยงานราชการเป็นผู้ตรวจสอบ
ถ้าคุณสมบัติไม่ผ่านหรือไม่ใช่ต้องไม่ออกใบนี้ให้วัดถูกต้องไหมครับ
แต่ในเมื่อวันนี้ออกให้วัดผมสันนิษฐานก่อนสันนิษฐานนะครับ ว่าถูก
การตรวจสอบวันนี้นะครับพบว่าวัดดานพระอินทร์ได้รับอนุญาต
ใช้พื้นที่เพื่อสร้างวัดตั้งแต่ปีสี่สี่นะฮะแล้วก็ใช้พื้นที่เรื่อยมา
การก่อสร้างก็ไม่แล้วเสร็จในปีสี่ห้าตามข้อตกลงที่ว่าต้องสร้างให้เสร็จภายในหนึ่งปีนะครับ
ส่วนการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเทศบาลตะบนร่มเกล้ายืนยันว่าไม่มีการยื่นคำร้องขอก่อสร้างนะครับ
บัญชีรายรับรายจ่ายที่ตรวจเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งวัดเมื่อปีห้าแปดถึงปัจจุบันหรือว่าหกปีกว่า
ดานไม่มีการส่งรายงานไปยังสำนักพุทธของจังหวัดมุกดาหารเลยนะครับ
ซึ่งในส่วนนี้ทนายสมเกียจบอกว่าขอเวลาหกสิบวันเดี๋ยวรวบรวมหลักฐานส่งไปให้
ประเด็นที่มีการตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะรถยนต์ที่ใช้ รับส่งพระพลเนี่ย
จ้าวาดวัดดำพระอินทร์ตรงนี้เนี่ยเป็นสวมทะเบียนหรือเปล่าปรากฏว่าเป็นรถของลูกศิษย์นะครับ
ซึ่งลูกศิษย์ยอมรับว่าใช้ทะเบียนปลอมจริง แล้วไปพบตำรวจให้เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองพัน บาทมาแล้ว
มีเรื่องของเหล็กไหลอีกเหล็กไหลก้อนกลม ขนาดใหญ่ที่พระพลเนี่ย
เคยมอบให้ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่บอกเอาไปใส่ปากพญานาคที่สร้างอยู่ข้างบ้านนะ
วันนี้พระพลบอกว่าอ๋อลูกเหล็กสีดำมีผู้หญิงคนหนึ่งเอามาให้นะมีทั้งหมดสามลูก
เพื่อให้พระพลเนี่ยอธิษฐานจิตแล้วเอาไปติดไว้ที่พญานาคเท่านั้นไม่เคยบอกว่าเป็นเหล็กไหลนะ ไม่ใช่ของหลวงพ่อด้วย
อันนี้อันนี้ของลุงพล กรมศิลป์ครับ ใส่พญานาคนู่น ดูเหล็กไหลเป็นไหมครับ เขาไปใส่พญานาคนะอันเนี้ย
อันนี้ไปใส่พญานาคเพราะอาจารย์บอกว่าเป็นเหล็กไหล อาจารย์ไม่ได้บอกว่าเป็นเหล็กไหล อาจารย์บอกว่ามันคือขี้เหล็กไหล
ได้ยินโยมเขาว่าแบบนั้นเขามาถวายอาจารย์ก็บอกตามที่โยมเขาถวาย แต่อาจารย์ไม่สามารถรู้จักเหล็กไหลได้

อันนั้นคำพูดของผู้หญิงคนนั้นแต่ไม่ใช่คำพูดของพระอาจารย์
นี่ฮะคนก็ เลยบอกโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยสนิทสนมกันมาก ค่ะ
เดี๋ยวนี้แบบไม่ค่อยรู้จักกันเลย
ทีนี้ค่ะส่วนพระเครื่องพันปีค่ะที่อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
พระพลก็บอกว่าลูกศิษย์ถวายให้ไม่รู้ว่าเป็นวัตถุโบราณหรือเปล่า

สุดท้ายแล้วทั้งกรมศิลปากรทั้งทนายสมเกียจก็บอกว่า
ก็น่าจะเป็นพระเครื่องที่ทำขึ้นใหม่อะค่ะ ครับ นี่ขนาดเขาแค่หางตาดูนะครับท่านกรมศิลป์ครับ โอ้ยผมก็เซียนพระผมดูแล้วท่าพระจันทร์ครับเนี่ย สนิมเขียวอีเลยจบท่านขนาดหางตามองยังบอก เขาดูแล้วเขาไม่ต้องดูเขาเดินเขาหางตาเดียวเขาบอกเขากลับเลยครับอันนี้ผมดูออกครับ

เครื่องอยู่นะครับ วันนี้ก็มีครับที่ท่าพระจันทร์ อ่าเก็บเลยครับเก็บเลย อันนี้ของปลอมครับยืนยัน ไม่ต้องกรมศิลป์แล้วครับสมเกียรตินี่แหละครับ นะเพราะผมดูปุ๊บเดี๋ยวผมรู้ว่าท่าพระจันทร์ครับอันนี้ท่าพระจันทร์แน่นอนครับ ทีนี้ค่ะนายอัจฉริยะบอกแบบนี้นะคะบอกว่ามีสองประเด็นที่วัดต้องชี้แจง
คือการก่อสร้างวัดที่ไม่ได้รับอนุญาตและบัญชีรายรับรายจ่าย
ที่ต้องรายงานต่อสำนักพระพุทธศาสนาทุกปี

เนื่องจากว่าตั้งแต่มีการก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน
หรือว่าประมาณหกปีแล้วเนี่ยค่ะวัดดานพระอินทร์ไม่ได้ส่งรายงานไปยังสำนักพุทธ
จากท่านเจ้าอาวาสมีสถานะเป็นเจ้าพนักงานที่ต้องปฏิบัติตามระเบียบ
ไม่อย่างนั้นจะเข้าข่ายยักยอกทรัพย์ยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้งนะคะ
วันนี้เราตรวจเนี่ยคือตรวจกันแบบให้ละเอียดไปเลยว่าหนึ่ง
ได้รับการแต่งตั้งถูกต้องไหมเป็นเจ้าวาดไหมเป็นพระเถื่อนไหมเราพูดตรง
เมื่อวันนี้ถูกต้องสำนักพุทธยืนยันมีใบแต่งตั้งไหมเป็นจริง
ส่วนที่สร้างไม่ตรงก็ไปหาลือกันแก้ไขกัน
แต่ว่าเมื่อเขาไม่มีใบอนุญาตก่อสร้าง

ที่เขานั่นก็คือเรื่องบัญชีวัดมากกว่า

ใช่เพราะว่าเขาไม่เคยแจ้งเลย

ถ้าไม่ทำมีความผิดตามกฎหมาย
ถือว่ายักยอกผมมาตรวจสอบเนี่ย

แต่ว่ามาตรวจเพื่อให้เกิดความโปร่งใส

ทีมข่าวของเรามีการสังเกตว่า

กับแหวนลุงพลที่พระอาจารย์พลมอบให้เนี่ยค่ะ

ก็เลยถามว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรไหมรู้จักกับวัดดานพระอินทร์อะไรมาก่อนไหม
นี่นะคะก็ทนายเองก็บอกว่านี่มาครั้งแรก
เพราะว่าพระอาจารย์พลให้มาช่วยตอนตีห้านี้เองไม่ได้รู้จักวัดดานพระอินทร์อะไรมาก่อนเลย
นี่ค่ะ สรุปแบบนี้ค่ะ ผลจากการที่นายอัจฉริยะยื่นเรื่องให้ตรวจสอบพระพลและการก่อสร้างวัดดานพระอินทร์เนี่ยนะคะ
ก็พบว่าสิ่งที่ตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องก็คือพระพลมีใบสุทธิรับรองการเป็นพระถูกต้องนะคะ
การสร้างวัดดานพระอินทร์ใช้พื้นที่ตรงตามวัตถุประสงค์ถูกต้องนะคะ
ส่วนที่ตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ถูกต้องมีอยู่ห้าเรื่อง
วัดดานพระอินทร์ไม่ได้ดำเนินการขออนุญาตก่อสร้าง
ท่านเจ้าอาวาสวัดไม่เคยส่งบัญชีรายรับรายจ่ายให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาหกปี
พระเครื่องโบราณที่มีการกล่าวอ้างเป็นพระเครื่องปลอม
ลูกแก้วสีดำที่แฟนคลับลุงพลนำมามอบให้ไม่ใช่เหล็กไหลนะคะ
ทะเบียนรถที่พระพลใช้ที่ปรากฏในสื่อค่ะเป็นทะเบียนปลอมเป็นรถของลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะ
ทีนี้ค่ะพระพลก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่กังวลใจขอบคุณนายอัจฉริยะที่มาตรวจสอบก็แล้วกัน
จะได้ทำให้ทางวัดเนี่ยโปร่งใสนะอืมพอถามว่าพระพลยังคุยกับลุงพลไหมเนี่ยเออ
พระพลบอกว่าก็ยังติดต่อพูดคุยกันปกติก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ก็แนะนำให้ฝึกสมาธิทำใจให้สบาย เอาทางนั้นเขาบอกเขาไม่ได้เป็นลูกศิษย์นะ
พระพลบอกยังคุยกันปกติค่ะใช่ค่ะ เป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วยเหรอ
เอาลุงพลก็บอกแค่แค่นับถือเหมือนพระรูปนึง ก็พระพลยังบอกยังแนะนำให้ลุงพลนั่งสมาธิ

อาจารย์ก็ต้องขอบคุณพี่อัจฉริยะที่ทำให้วัดเราสะอาดขึ้น
ก็หลังจากที่หลายท่านหลายคนยังเข้าใจว่าอาจารย์บุกลุกหรือเปล่าอาจารย์ทำถูกกฎหมายหรือเปล่า
เพราะว่าสมัยก่อนมันจะเป็นเจ้าคณะอำเภอองค์เดิมเนอะ แล้วพอดีท่านไม่สบาย
อาจารย์ก็ทุดงมาไฟไฟมันไหม้ไหม้วัด ช่วงที่อาจารย์มาเนี่ยมันเหลือสาราหลังนี้
แต่ว่าโครงสร้างเดิมมันก็มีอยู่แต่มันเป็นกุฏิเก่าเก่า

สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จะไม่ถามหาลุงพลเลยเนี่ยไม่ได้ยังพูดคุยกันอยู่ไหม อ๋อ
ก็ธรรมดาเพราะลุงพลก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์อีกคนนึง
ก็คุยคุยถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงฝึกสติสมาธิบ้างนะ
ระลึกอยู่เสมอก็เวลาลุงพลจะพูดอะไร
ให้นึกถึงหน้าพระอาจารย์
เพราะว่าหลายคนจะเข้าใจว่าลุงพลนี้เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้าลูกศิษย์พูดจาไม่ดีหรือมีอารมณ์ฉุนเฉียว

เพราะฉะนั้นสติเป็นเพื่อนที่ร่วมทางที่ดีที่สุด

ไม่ต้องกังวลก็ได้นะฮะเพราะลุงพลบอกก็ไม่ได้เป็น
สิทธิ์ ก็ไม่น่าจะเสียมาถึงพระพล วัดถ้ำพระอินทร์เนี่ยวันนี้ตั้งแต่เช้าก็ปิดประตูนะครับทางเข้าวัดนะครับ ค่ะ
แต่ว่ามีลูกศิษย์ลูกหาสวมชุดขาวมายืนชูป้ายอยู่
และอย่าทำลายพุทธศาสนานะครับ
ครับ พระอาจารย์พล
ที่เป็นเจ้าวาดวัดตรงนี้เนี่ยนะครับ
คือเขาก็สังเกตกันนะ
จะถือไม้เท้าหัวพญานาคถือลูกแก้วสีดำ
มีลูกศิษย์ลูกหาเดินตามเนี่ยอุ้ยห้าหกคนเนี่ยฮะอ่านี่คือภาพตอนที่เคยไปแถวบ้านลุงพลนะฮะ
แต่วันนี้พระพลมากับพระสองสามรูปนะครับ ไม่มีลูกศิษย์อะไรนะฮะ
คือวันนี้ที่มาเนี่ยภาพวันนี้เนี่ยที่สังเกตดูเนี่ยพบว่ามีแค่พระ
แล้วเวลาให้สัมพงให้สัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีลูกศิษย์
มาคอยบอกว่าเออพอแล้วล่ะอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะมันมีอีกประเด็นนึง
คือนายอัจฉริยะเนี่ยค่ะไปที่สพกกตูมด้วยนะคะวันนี้
ให้ปากคำกรณียื่นเรื่องให้ตรวจสอบบัญชีธนาคารของป้าแตนนะคะ
นางสมพรหลาโพนะคะที่มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่า
บัญชีเป็นของป้าแตนเองแต่ว่ามีคนแอบอ้างนำไปโพสต์รับบริจาคนะคะ
คือที่ไปพบตำรวจเนี่ยเพื่อที่จะไปดูว่าเอ๊ะแบบนี้มันเข้าข่าย

อัจฉริยะยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนน่าจะเอาผิดได้นะคะ
รวมถึงคดีร่วมกันฟอกเงินที่นายอัจฉริยะยื่นต่อปทศด้วยค่ะ
จากคดีลุกป่าเพื่อสร้างวังพญานาคเนี่ยนะคะลองฟังเสียงนายอัจฉริยะค่ะ ป้าแตนเนี่ยคือแจ้งความเท็จ แล้วของ ลุงพลเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ฟอกเงินกับ ฉ้อโกงประชาชนเรามีพยานอย่างป้าแตนเนี่ย เราก็มีพยานหลักฐานยืนยันว่าเขาเป็นคนให้เลขบัญชี กับทาง คนอื่นไป
ถ้าหากว่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยทำไมถึงมีการไม่บอกล่ะเออไม่ต้องโอนมา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะจนกระทั่งมีเพจหนึ่งเอาไปลง
มันก็เป็นเลขบัญชีที่เขาให้ไปกับกับแฟนคลับเขานั่นแหละนะจนจนกระทั่งมีคนหลงเชื่อโอนเงินมาจำนวนมากอะ
คดี ฟอกเงิน เราก็ต้องดูว่าเงินที่เหลือจากการสร้างพญานาคเนี่ยที่เหลือตั้งหลายแสนตอนนี้อยู่ไหน
ใช่ไหมแล้วก็มีการผ่องถ่ายเงินไปทางใครอะไรอย่างนี้
อัจฉริยะก็พูดถึงคดีน้องชมพู่ด้วยนะคะบอกว่าการออกหมายจับคนร้ายไม่ยาก
แต่การออกหมายจับหลักฐานมันต้องเพียงพอสิ่งที่กังวลก็คือเรื่องของพยานหลักฐานนี่แหละ
ส่วนตัวเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมากกว่าหนึ่งคนมูลเหตุจูงใจน่าจะมาจากเรื่องไสยศาสตร์
เหมือนกับว่าต้องการจะนำน้องชมพู่ไปทำพิธีอะไรบางอย่างนะคะ
ทำเพื่อถ้าจะบอกทะเลาะมันไม่ใช่

ก็คือเรื่องศัยศาสตร์ จะเอาไปทำพิธีอะไรสักอย่างเนี่ย
แต่เราเราเชื่อว่าเด็กคนนี้ต้องมีการไปทำพิธี
ในความคิดผมยังไงผมก็ยังเชื่ออย่างนี้
ไม่ใช่ว่าอยู่เอาไปคือคนเราถ้าจะประสงค์ต่อต่อทรัพย์นะ
มันก็ต้องฆ่าถูกไหมอ่าแต่นี่มันไม่ใช่การฆ่านะ
นี่มันคือการทรมานให้เด็กอดอาหารและเด็กเนี่ยช็อกเกร็งตายถูกไหม
นี่นะคะก็เป็นความคิดเห็นของนายอัจฉริยะนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกว่าจะไปเจอคุณแม่น้องชมพู่สักหน่อย
เพราะว่าบอกว่าถ้าทนายตั้มรับเป็นทนายให้กับลุงพลแล้ว
คดีน้องชมพู่เนี่ยก็จะไปหาทางช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
เกี่ยวกับการหาทนายอะไรเหมือนกันนะฮะ